ตอนนี้เรื่องของฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ทำให้มีปริมาณน้ำมาเติมเต็มทั้งเขื่อนน้ำอูนแล้วก็เขื่อนน้ำพุงด้วย

ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำค่ะ
บอกว่าน้ำที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็มาจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
และจะส่งผลต่อการระบายน้ำในเขตเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ
ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสกลนคร
เบื้องต้นก็ประเมินว่าจังหวัดสกลนครจะมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน
คนค่ะ โดยน้ำที่ไหลออกจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
จะไหลลงสู่คลองน้ำอุ่นร้อยละสี่สิบ หนองหานสกลนครอีกร้อยละหกสิบ
โดยที่จะไม่ไหลผ่านลงสู่ตัวเมืองสกลนครนะคะ จึงไม่ได้ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมในตัวเมืองสกลนครโดยตรง
แต่ว่าจะทำให้ระดับน้ำในหนองหานสกลนครเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้น้ำจากในเขตเทศบาลเมืองสกลนครระบายได้ยากขึ้นเท่านั้น
กรมชลประทานค่ะก็ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำรวมจำนวน ยี่สิบหก เครื่อง
ขณะนี้ติดตั้งแล้วจำนวน สี่ เครื่อง บริเวณประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตร จังหวัดนครพนม และจะทยอยติดตั้งอีก ยี่สิบสอง เครื่อง
เพื่อช่วยเร่งระบายน้ำจากลำน้ำก่ำเพื่อระบายลงสู่แม่น้ำโขงนะคะ
นายเลิศชัยศรีอนันต์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยาระบุว่า
น้ำจากเทือกเขาภูพานเนี่ยยังคงไหลลงหนองหานต่อเนื่องวันละ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
ขณะที่การระบายน้ำไปสู่แม่น้ำโขงทำได้วันละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะ
ถ้าในช่วงนี้ไม่มีปริมาณน้ำฝนมาเพิ่มก็เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะกลับสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้นค่ะ
มาดูปริมาณน้ำในเขื่อนกันหน่อยนะคะ
โดยฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องถึงแม้จะลดลงแล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูนนั้นเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะ
ในวันนี้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
ซึ่งก็สูงเกินกว่าความจุที่ระดับเก็บกักน้ำ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือว่าร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบของความจุอ่าง
ก็ทำให้น้ำล้นอาคารระบายน้ำล้นใช้งานหรือว่าสปิลเวย์แล้วค่ะ
ทางด้านของนายอาคมชัยมงคลนะครับ
ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูลเปิดเผยนะครับว่า
น้ำที่ยังไหลมาเติมในเขื่อนนั้นเฉลี่ยตอนนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งเซนติเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้น้ำล้นสปินเวย์ครับ
ระบายน้ำออก หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณ หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตร
เมืองต้นได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจพื้นที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร
ซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่รับน้ำจากเขื่อนน้ำอูนยังไม่ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำมากนักเท่าไหร่นะครับ
แต่หากยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องอาจทำให้เขื่อนนั้นต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับ
ขณะที่เขื่อนน้ำพุงค่ะ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
วันนี้ปริมาณน้ำสูงเกินกว่าความจุระดับปกติเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละร้อยของความจุอ่าง
ทำให้มีน้ำล้นสปิลเวย์ออกมา ซึ่งถ้าหากไม่มีฝนตกในพื้นที่เพิ่มเติมก็คาดว่าระดับน้ำในเขื่อนจะอยู่ระดับความจุปกติ
และทำให้ปริมาณน้ำไหลล้นสปิลเวย์ประมาณ สองจุดสี่สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โดยปริมาณน้ำดังกล่าวก็จะไหลลงไปรวมกับปริมาณน้ำหลากด้านท้ายน้ำลงสู่ลำน้ำพุง ซึ่งจะมีความจุลำน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ